ตัวเขาอะตัวเป็นหญิงใจเป็นชาย

สนุกสนานชอบออกแบบชอบดีไซน์ชอบ
เขาชอบ เขาลดความแรงของดาวอังคารลง ตัวเขาเอง งาน

เกิดวันที่เอ่อวันที่เท่าไหร่ฮะ

ค่ะ สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง มีเลขสอง

ใครอยู่กับเขาเนี่ยต้องเข้าใจเขามากเลย

พฤศจิกาค่ะ เดือนสิบเอ็ด

เขาเป็นคนชอบเหตุมีเหตุมีผล

เขาต้องเป็นคนที่สุนทรีย์

คนไหนครับที่ดวงสมพงษ์
กับคุณแก้มมากที่สุดครับ

สัญญาณก็เป็นลักษณะคู่ชู้

เล่นแบบชู้กันแบบอะไรอย่างนี้
คุณอาร์มเนี่ยเขาเกิดวันศุกร์
วันศุกร์คู่มิตรกับวันอังคาร

คุณอาร์มเนี่ยเขาเกิดวันที่สาม
ตัวเขาเองเกิดสิบสองรวมกันได้สามโอ้โห เหมาะที่จะแต่งงานเป็นคู่ครองอยู่ชั่วฟ้าดิน
สลาย เพราะฉะนั้นพี่ติ๊กเลือกใครระหว่างคุณท็อปกับคุณอาร์ม

เขาเลือกคุณอาร์มแล้วนะเพราะเขาบอกว่าเป็นมิตรใหญ่ด้วย
แล้วทุกอย่างมันมันเข้าไปหมดแล้ว
เอาละนะคราวนี้สองคนนี้มีโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะพูดกับคุณแก้ม
คุณท็อปครับ คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณแก้มครับเชิญ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าให้หันมาอยู่กับคนที่น่ารักแบบผมได้แล้ว
เขาพูดแค่นั้นคราวนี้มาสายจริงจังบ้างพร้อมนะอาร์ม
คุณแก้มครับ ให้โอกาสผมนะครับ ได้ดูแลคุณ
วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นๆผมมาด้วยความจริงใจ
เพื่อนเพื่อนว่ายังไงก่อนเขาตัดสินใจ
ซาร่า เลือกใคร ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ได้ทั้งคู่นะ
สำหรับแก้มพี่มองว่าทั้งภายนอกและภายใน

แต่ถ้าถามว่าทั้งคู่เหมาะสมไหม
มันก็อยู่ที่แก้ม แต่ก็ได้หมดเลยทั้งคู่
ที่พี่ติ๊กบอกว่าจากดวงเลย

แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยใช้หัวใจในการเลือกแล้วกัน
ว่าถ้าใจเราเรียกร้อง
ผมไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า

เลือกใครเลือกใครเลือกใคร

ตรงกันสักคนหนึ่งถึงเวลาตัดสินใจแล้วนะครับ
หนุ่มโสดคนไหนครับคุณจะเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ครับ

มันนี่เลยมันนี่
มานี่เลยมานี่ โอ้ย
อาร์มกว่าจะยิ้มได้ ครับวันนี้ดวงสมพงษ์

ทำไมนาทีสุดท้ายถึงได้เลือกอาร์มครับ เพราะอะไร

นี่ไง นี่ไงจับมืออย่างเงี้ยแล้วรู้สึกมากกว่า

ทดสอบทดสอบทดสอบ เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจ
นะฮะแจ้งตำรวจ นี่ดูก็รู้นะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว

คุณนะปล่อยเขา มากเลยเพื่อน

วแล้วเธอก็แบบว่าเออสบตาเราหลายรอบ

แล้วเห็นคุณแก้มบอกว่าชอบนักดนตรีแล้ว
ผมไม่ได้นักดนตรีเลยทำไม ถึงเลือกผม เออใช่
ค่อนข้างที่จะแบบว่าชอบคนที่ทัศนคติดี
แล้วรู้สึกว่าเธอโต เธอดูมีความเป็นผู้ใหญ่
ดูน่าจะให้คำแนะนำได้ในหลาย ๆ เรื่องอะไร

ใจเราก็เลือกคนนี้ด้วยแล้วก็ดวงก็เหมือนแบบว่าก็ดีด้วยส่งเสริมด้วย
ก็รู้สึกว่าเออน่าจะคุยกันได้นานอะไรประมาณเนี้ย

ก็แลกไลน์คุยกัน แล้วก็แบบไปกินข้าวกันข้างนอก
จะได้แบบรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับยินดีครับ ยินดีเนาะ